โควิดสิบเก้าเลยฮะก็แน่นอนว่าสถานบันเทิงผับบาร์ยังไม่ได้เปิดนะ

คุณก็ห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้ลูกค้าภายในร้านด้วย
แต่ปรากฏว่ามีร้านใหญ่ร้านหนึ่ง
ตำรวจและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเขาเข้าไปตรวจ

เปิดไฟแล้วไปตรวจตามโต๊ะของลูกค้าที่รับประทานอาหารอยู่
ในขวดในเหยือกนั้นมันอะไรนะ

บอกมาตรงว่าในขวดนั้นในเหยือกนั้นคืออะไร
ให้คุณผู้ชมไปดูช่วงของการที่สอบถามหน่อย
เบียร์ใช่ไหม ค่ะ แล้วแล้วนี่แล้วนี่ล่ะ
นิดนึง เนี่ย ตรงนี้ฮะ ตอบตอบตรงๆนิดนึงนี่อะไรครับ ในขวดนี้อะไรในขวดนี้อะไร

อันนั้นเหล้าครับ

คือเจ้าหน้าที่ก็บอกถามตรงและตอบตรงนิดหนึ่ง
ว่าในขวดน้ำอัดลมมันคืออะไร

ทางพนักงานก็บอกว่าผมก็ตอบตรงครับ

คือเขาเรียกว่าอะไรดีคุณ

เขาเปลี่ยนโฉมไม่ใส่พัชนะคือไม่ใส่ในขวดอะ

เอาก็เทใส่เหยือกเทใส่ขวดอย่างอื่นอย่างนี้
นี่แหละฮะโหตำรวจเขาจับได้เลยฮะ
ปฏิบัติการดังกล่าวเกิดขึ้นกลางดึกเมื่อคืนนี้ตีหนึ่งครับ
ตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่นตำรวจสืบสวนภาคสี่
ร่วมกับฝ่ายปกครองจังหวัดขอนแก่นแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับ
นำกำลังบุกเข้าตรวจสถานประกอบการแห่งหนึ่ง

แต่ลักษณะคุณมันก็คล้ายๆผับบาร์เหมือนกันนะ นะฮะ อืม
ตรงริมถนนมะลิวันที่ตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ
นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะฮะเข้ามาใช้บริการ

แล้วก็ปิดห้ามนักท่องเที่ยวเข้าออกประตูกันก่อน

พบเยาวชนอายุ สิบแปด ปีเข้ามาใช้บริการจำนวน เก้า คน

ลักลอบจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ถามตรงไอ้ขวดน้ำอัดลมเนี่ยมันใช่เหล้าใช่เบียร์ไหมในเหยือกเนี่ย
ก็ได้รับคำตอบว่าใช่นะครับ
ซึ่งผลการตรวจค้นก็พบว่าร้านนี้มีการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จริง
แล้วก็มีวัยรุ่นชายหญิง สองร้อยสามสิบห้า คนเป็นเยาวชน เก้า คน
มั่วสุมในลักษณะที่อาจจะก่อให้เกิดการแพร่ระบาดของโรคได้นะครับ
ทีนี้ทางตำรวจได้คุมตัวนักเที่ยวทั้งหมด
เพื่อดำเนินคดีในข้อหามั่วสุมหรือชุมนุมกัน
หรือทำกิจกรรมอันเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
กระทำการหรือดำเนินการใดซึ่งอาจจะก่อให้เกิดสภาวะ
ที่ไม่ถูกสุขลักษณะเสี่ยงต่อการแพร่กระจายเชื้อโรค

แต่ถามว่าเจ้าของร้านเนี่ยโดนอะไรก็คงโดนเยอะกว่านั้นแหละนะครับ
เรื่องของพรบควบคุมโรคด้วยเรื่องของพรกรฉุกเฉินด้วย
จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อะไรเหล่านี้นะฮะ